เขาบอกว่าที่เรือนจำจังหวัดตรัง
มีการปล่อยตัวนักโทษที่พ้นโทษแล้วนะคะ
สี่คนด้วยกันและเป็นการปล่อยในช่วงกลางคืนนะ
ประมาณหนึ่งทุ่มโดยที่ไม่ได้มีการซักถามว่า
นักโทษทั้งหลายมีญาติมารอรับไหม
นักโทษเหล่านี้เดินทางข้ามตำบลด้วยเท้ากลับบ้านนะคะ
และไปเจอด่านตรวจคัดกรองด่านหนึ่ง

มันก็เลยเป็นเรื่องแดงออกมานี่แหละนะคะ

ด้วงอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะเปิดเผยกรณีนี้เนี่ยนะคะที่บอกว่า
มีการปล่อยตัวผู้ต้องขังชายสี่คนพ้นโทษคดียาเสพติดออกจากเรือนจำตรัง
ช่วงค่ำวันจันทร์ที่ผ่านมาเบื้องต้นทราบว่าเมื่อถูกปล่อยตัวออกมา
ทั้งสี่คนไม่มีญาติมารับก็เลยพากันเดินเท้าค่ะ
จนมาถึงนาตาล่วงในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเสร็จ
คือเขาเดินตั้งแต่ทุ่มนึงจนถึงเที่ยงคืนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็รับเลยเพราะว่ามันเลยเคอร์ฟิลล์มาแล้วนะ
รับตัวขึ้นรถมาเลยแล้วก็มาปล่อยทิ้งไว้
ที่จุดสกัดโควิดสิบเก้าบ้านป่าหมากเขตเทศบาลตำบลนาตาล่วง
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ที่เขาตั้งด่านคัดกรอง
เอาตัวลงมาพูดคุยกันซิซักประวัตินานเลยสองชั่วโมง
ทำไมต้องนานขนาดนั้นเพราะทั้งสี่คนเขาบอกนะเจ้าหน้าที่บอกว่า
ผู้จาวกไปวนมาบางคนไม่ยอมให้ข้อมูล
หลังจากนั้นไม่ให้ข้อมูลไม่เป็นไรแต่ถ้าทางหิว
ก็เลยให้ทานข้าวต้มแล้วนำตัวไปส่งที่สพเมืองตรัง
เพราะไม่มีที่กักตัวจึงอยากให้ทางเรือน
จะมีมาตรการคุมเข้มมากกว่านี้เพราะเสี่ยงต่อการเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า
ซ้ำยังปล่อยให้ผู้พ้นโทษต้องเผชิญชะตากรรมเองในช่วงเคอร์ฟิวอีกด้วย
เรื่องนี้พอมันเกิดขึ้นค่ะเนี่ยสี่คนนะ
ที่เขาไปติดอยู่ที่ด่านตรวจด่านคัดกรองต่างเนี่ยนะคะ
ย้อนกลับไปถามผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตรังนายภักดีแก้วเนียม
ชี้แจงมาแบบนี้นะคะวันนั้นได้รับมอบหมายจากศาลจังหวัดตรัง
ให้ปล่อยตัวผู้ต้องขังสี่คนในช่วงเย็นแต่กว่าคำสั่งจะถึงเรือนจำจากศาลเนี่ยนะ
มาถึงเรือนจำก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วพอได้คำสั่งปุ๊บปล่อยตัวไปเลย
แต่ก่อนปล่อยตัวยืนยันว่าได้สอบถามทุกคนแล้วให้ช่วยเหลือไหม
เรื่องการเดินทางกลับบ้านยังไงทุกคนสี่คนนี้ปฏิเสธ
ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อปฏิเสธแสดงว่ามีญาติมารับเข้าใจแบบนั้น
แต่ทั้งสี่คนก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะออกไปออกไปครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยจำเป็นต้องปล่อยตัวตามความสมัครใจในตอนนั้น
ซึ่งหลังจากนี้นะคะผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตรังบอกว่า
หากมีการปล่อยตัวผู้พ้นโทษในช่วงเวลากลางคืนจะต้องคุมเข้มมากยิ่งขึ้น
สอบถามข้อมูลให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเขามีญาติมารับไหม
บ้านอยู่ที่ไหนจะกลับบ้านอย่างไรค่ะ